เอ่อเมื่อสองเดือนก่อนพี่นุ่นอ่านคำสัมภาษณ์พี่นุ่นว่า

อยู่ๆพี่นุ่นข้าม step ไปแบบว่าอยากทำอยากทำหมันเลยค่ะ
คือคือมันผ่านช่วงการแบบจะมีไม่มีไม่อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็เคยมีความคิดว่าเออหรือว่าทำทำหมันไปเลยได้จบจบกันไป
อะไรอย่าง เงี้ย มัน มันดูข้าม step ไปไหมครับพี่?
ก็ดีค่ะ แต่ว่าไม่มีใครทำให้หรอก
เพราะว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเรายังไม่มีลูกเลย

เพราะว่านุ่นกับท็อปก็สนุกกับการทำงานอยู่อะค่ะ
เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคนเตือนว่าอายุก็แบบทวีคูณขึ้นทุกวันเนาะก็
แต่มันยังไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจริงจังอะไร

ก่อนค่ะ เหมือนเราพับโปรเจกต์ไปเลยไหมคะเรื่องลูก ไม่

มันก็เลยแบบว่าไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีแนวโน้มเอียงว่าแบบอยู่กันสองคนก็ดี
ตอนนี้เราก็ กำลังดูพวกอสังหาที่แบบว่าเผื่อผู้สูงวัย
ที่ไม่มีลูกแล้วเราก็คุยกันว่าเราต้องเก็บตังค์นะพี่ท็อป

ไม่ต้องแคร์ไม่มีใครดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เล็งเล็งที่ทางไว้แล้วใช่ไหม
เราก็ศึกษาอยู่เพราะตอนนี้มันก็มีอสังหาหลายที่เนาะ
กลุ่มผู้สวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราไม่ได้ tie-in ให้ใครนะ เราสนใจเองอะไรอย่างเงี้ย

เราเลยเอ๊ะหรือว่ามันมันจะใช่ทางเรา

ไม่ได้แบบลง step มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังคิดเลยว่าหรือว่าเราทำกันเองเลยพี่ท็อปอืม วางไหมว่าบั้นปลายต้องมีกี่ร้อยล้าน โอ้โหโอ้ไม่ไม่ขนาดนั้น
มันมีหลาย หลายรูปแบบเนาะของการที่ผู้สูงอายุ

ไม่มอง step ฝากลูกฝากหลานไว้ก่อนไหมครับพี่ โอ๊ยละลูกหลานต้องไปฝากมาหรอก เออแล้วทุกวันนี้เราบาง
เรารู้สึกว่าเราทำงานเรายังไม่ค่อยมีเวลากลับไปแบบหาคุณพ่อคุณ
ลาเขาเข้ากองมาใช่ป่ะเขาก็จะแบบอวดลูกอะเป็นคนแบบอวดลูกหลงลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราคล้อยตามไหมครับ เออเราไม่ไม่ บิ้วตามมั นต้องมีmoment นี้ บ้างไหมคะ ได้มีmoment แบบอยาก มี บ้าง นุ่นจะชอบชอบเด็กนะคะแต่ชอบเล่นอะ
แล้วพอน้องเขาแบบอยู่ในแบบดราม่าของเขา

เรายังแบบยังไม่เก่งพอที่จะดูแลเด็กๆขนาดนั้นอะไรเงี้ย

คนที่พร้อมแล้วมีลูกแล้วดูแลดีๆก็ดี
อะ อืม แต่เพื่อนๆมีพูดให้เราเปลี่ยนใจบ้างไหมคะ

ได้แม่สามีดีมากค่ะ

คุณแม่นุ่นยังต้องแบบว่านุ่นต้องต้องกตัญญูเลย
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สามีบอกว่าให้ความแบบเอ็นดู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สบายๆค่ะสบายๆ ตอนนี้ก็สบายสบาย
ค่ะ แต่หัวข้อการเข้ากองก็จะเปลี่ยนไปเนาะ
เมื่อก่อนเราเข้าเข้ากองถ่ายเราก็จะคุยแบบ เรื่อง สัพเพเหระ
จะคุยกันแค่แบบมีลูกทำสวน

หัวข้อการคุยในกองถ่ายก็จะเปลี่ยนไปค่ะ